คุณผู้ชมคุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้กันไปบ้างแล้วหรือยังคะ
นำคลิปนี้มีทั้งเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นภาพนิ่งโพสต์เอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากช่องนครราชศรีมา
มีคุณลุงคนนึงค่ะถือไม้ยาวเลย
แล้วก็เหมือนกับว่าไปคอยไถเงินเด็กนักเรียน
อยู่ริมถนนเนี่ยคลิปนี้ค่ะ
ดูในมือเขานะคะจะถือคล้ายกับไม้อะไรแบบนี้
คนที่เขาโพสต์เขาบอกว่ามันน่ากลัว
ไปคอยไถเงินไปคอยขอเงินไปยืนอยู่ริมถนนแบบนี้
แล้วก็ในมือถือคล้ายกับอาวุธด้วย
คือคนโพสต์เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใจดำ

แต่เขากังวลเรื่องของความปลอดภัย
เขากลัวว่ามันจะอันตรายเนี่ยคลิปนี้
แต่ดูท่าทางก็ยังมือไม้ดีเดินเหินได้นี่ใช่ไหม
ทีนี้ค่ะคนวิจารณ์เยอะมากพี่อุ๋ย

ตำรวจไปคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะ ครับ
นายสำริทค่ะเขาพักอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุเลย
อยู่ที่ปากช่องนครราชศรีมานี่แหละ
นายสำริทบอกว่าขอชี้แจงหน่อย
ไอ้ภาพในคลิปที่ถือไม้ไปเดินไถเงินอะไรเนี่ย

วันนั้นรถเขายางแตก

ก็เลยไปขอเงินคนแถวนั้น
รับว่าไปขอเงินเด็กนักเรียนจริง

ส่วนท่อนไม้ที่ถือมันไม่ใช่ท่อนไม้มันคือท่อนเหล็กด้วยซ้ำ

เขาบอกว่าเขากลัวว่าเขาเองก็จะไม่ปลอดภัย
คือไอ้ที่บอกว่ายางรถอะไรนะ

แถวบ้านผมก็เรียกไถนั่นแหละ

บอกเขาไปขอ เหรอ เขาบอกไม่ใช่เขาไม่ได้จะไถ

ก็รถเขายางแตกไปขอความช่วยเหลือเขาใช้คำนี้
ไปขอความช่วยเหลือไปขอเงินปะยาง

เขากลัวเนี่ย เออเออเออเอาไม้ค้ำไปโอเค โอเคได้ดีมากดีมาก ครับครับเดี๋ยวผมเอาไม้แทนก็ได้ แต่นี่ผมไม่ทำนี่แหละครับ ครับพอพอดีญาติกันก็เตือนอยู่ว่าเดี๋ยวตำรวจเขาจะมาจับมึงว่างั้น ก็ไปขอตังค์เด็กน้อยมาแต่ผมปะเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ครับคราวนี้ไม่ไม่ไม่ไปขอแล้วครับ อืม โอเคได้ คุณผู้ชมเข้าข้างพี่อุ๋ยเพียบเลย
ไม่ไปขอมันก็ต้องไปแบบน้องช่วยพี่หน่อยนะพี่
โอ้โหแม่เดือดร้อนจริงนี่มันอะไรเนี่ยเดินไม้
ไม้ถือไว้อย่างนั้นนี่เด็กเขากลัวแล้วเขาต้องควักเงินให้นะฮะ
ใช่ค่ะคือเขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ทีนี้ค่ะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพอตำรวจไปเจอตัวผู้ชายคนนี้
แล้วเข้าไปคุยด้วยแล้วเนี่ยเขาก็สบายใจขึ้นที่ตำรวจไปตักเตือน
แต่ก็ยังกังวลใจว่าเตือนแล้วจะยังไง
เตือนแล้วจะหยุดพฤติกรรมแบบนี้จริงหรือเปล่า
เตือนแล้วจะมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่า
เขาน่าจะเป็นคน สบายใจขึ้น สบายใจ
พอดีเขาก็คือทางเราเนี่ยก็คือเข้าไปที่บ้านเขา
ไปเจอบ้านเขาไปเจอที่อยู่เขา
เขาน่าจะเป็นคนติดเหล้าติดสุราอะไรประมาณเนี้ย อืม ค่ะ ถ้าที่เห็นคอมเมนต์มาก็ด้านลบทั้งหมดเลย ที่ เอาลงค่ะ อืม ครับ ก็ อืมใช่เขาก็เขาก็จะมี หนูเห็นเขาขอยี่สิบ
แต่ต้องบอกว่าคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ
เขาก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
เห็นทุกวันผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ว่าแหมมาบอกว่ายางแตกแล้วก็ไปขอเงินคนอื่น
ผู้ชายคนนี้ชอบเดินเข้าไปหาผู้หญิงบางวันถือไม้บางวันถือเหล็ก
และมันดูแล้วอันตรายมากผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านอื่นๆมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
บอกว่าอ๋อเคยเจอผู้ชายคนนี้เคยไปขโมยหมูกรอบ
ไปขโมยหมูแดดเดียวร้านอาหารแถวแถวนั้น มันก็เลยแบบโอ้โหข้ออ้างแล้วล่ะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ผู้ชายคนนี้มีอาการเมาเหล้าตำรวจไปเตือนก่อน
ลงบันทึกประวัติเอาไว้ก่อนยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไร
เพราะยังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวจะสอดส่องดูแลให้เป็นพิเศษ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าคนในลักษณะแบบนี้
ก็ไม่น้อยนะคะในพื้นที่ตรงนี้ที่ปากช่อง
ก็จะมีบ้างที่มีลักษณะที่มันดูแล้วมันเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย
ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ช่วยดูให้หน่อย
อย่างนี้มันมันน่าอายคนอื่นเขาพี่ใช่ไหม

แล้วก็มุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงกับเด็กค่ะครับ